ต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างในคู่นี้ค่ะคุณการวิพากรนะคะ
ภรรยายืนหนึ่งของคุณเสกโลโซ
ค่ะกับคุณอีฟแม็กซิมคุณผู้ชมค่ะ
ได้ข่าวไหมว่าเขาไปขึ้นโรงขึ้นศาลกัน
มาดูซิว่ามันความคืบหน้าไปถึงไหนกันบ้างแล้ว
สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเคลียร์จบไปหนึ่งคดี
อีฟฟ้องหมินประมาทพิการผลคือสารตัดสินจำคุกพิการ
ห้า ปี ปรับ สองแสน บาทค่ะ
แต่เนื่องจากไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
สารจึงให้รอลงอาญาสองปีค่ะ

เลยถือโอกาสเปิดใจคุณอีฟหลังชนะแล้วหนึ่งคดี

ค้างไว้ในศาลอีกถึงสามคดีค่ะ
ฟยอมรับนะคะว่าตอนแรกก็ไม่คิดว่าผลการตัดสินคดีแรกนะ

เพียงว่าใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น
ส่วนที่พี่เสกค่ะไลน์มายื่นข้อเสนอให้เงินห้าแสน
เพื่อจบคดีอีฟไม่รับนะคะ
ใจจริงค่ะเธอไม่ได้อยากให้เรื่องบานปลายมากถึงขนาดนี้
เพราะถ้าพี่การนะยอมขอโทษตั้งแต่แรกนะ
เรื่องคงไม่มาถึงขั้นนี้ค่ะ

แบบเหมือนอยากจะให้เรื่องจบอะค่ะให้ถอนคดีอะไรอย่างนี้

แต่ตอนที่แบบก่อนก่อนที่เราจะฟ้องด้วย

ขอโทษคำเดียวก็คือจบอะไรอย่างนี้

ชนะก็เราก็รู้สึกสบายใจขึ้น

คดีแรกผ่านไปเคลียร์จบนะคะ
แต่ว่าวันที่สี่สิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็เตรียมไปขึ้นศาลฟ้องหมินประมาทอีกหนึ่งคดี

ไม่มีพี่เสกโลโซก็แฮปปี้ดีค่ะ

แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้หัวใจยังว่าง
บอกเลยตอนนี้สเตตัสโสดมากค่ะ

คุณผู้ชมค่ะก็ขอให้ทุกคดีความเนี่ย

ใช่ตอนนี้ก็ยังค้างอีกสามคดีนะคะ
ที่รอการตัดสินอยู่ก็ว่ากันไปตามเรื่องของกฎหมายนะ